ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีกันบ้างเป็นประจำนะทุกวันอังคาร
เพราะว่าจะมีหน่วยงานที่เขาจัดกิจกรรมอะไร
ก็จะไปประชาสัมพันธ์กันที่ธรรมเนียบรัฐบาล
และท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเยี่ยมชม
วันนี้เนี่ยนิสิตแพทย์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีใช้แอปพลิเคชันบูมแมลง

แต่ไม่มีใครเคยเห็นท่านนายก รัฐมนตรีดุ๊กดิ๊กไปกับแอปพลิเคชันนี้นะคะครับ

เคลื่อนไหวสายหัวดุ๊กดิ๊กแบบนี้ล่ะค่ะ

ก็ดูน่ารัก ดี ใช่ค่ะเป็นภาพที่นายกรัฐมนตรีร่วมถ่ายรูป ไม่ค่อยได้ เห็น
กับนิสิตแพทย์จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ผ่านแอปพลิเคชันบูมเมอแรงนะคะ ตอนนี้ฮิตใช่ไหมวัย รุ่นใช่ครับ
หันไปถามวัยรุ่นอย่างคุณพิรวัตร ต้องถ่าย

คือน้องเนี่ยเขาเรียกร้องเ ขาขอถ่ายนะคะ ครับ
แล้วก็จะเก็บคลิปนี้ไว้เป็นที่ระลึก
ในโอกาสที่ได้มาพบกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล

ซึ่งในภาพอย่างที่เห็นท่านนายกรัฐมนตรีก็จะสายตัวไปมา
นะคะแล้วก็มีทำสัญลักษณ์มือเป็นรูปหัวใจด้วยใช่ไหม
ลองสังเกตดูดีรูปนี้เนี่ยก็ไปเผยแพร่ในโลกโซเทียล
คนไปดูกันเยอะเลยคุณผู้ชมค่ะ
น้องก็น่ารักนะน้องก็ทำท่าแบบน่ารักเชียว

ท่านนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมนิทัศกาลต่าง
ที่แต่ละหน่วยงานนำมาจัดแสดงนะคะ
นี่เป็นรถเมย์ปรับอากาศ
ผู้บริหารองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนำมาแสดง
นี่เป็นรถโดยสารปรับปรุงสภาพใหม่
มีอุปกรณ์ส่วนควบมีคุณลักษณะที่สำคัญสำหรับรถโดยสาร
เดี๋ยวรอออกมาให้ประชาชนได้ใช้กัน

ลองเข้าไปนั่งไปเยี่ยมชมดูก่อนนะคะ
จากนั้นค่ะก็เดินไปที่บูธนิทัศกาลของกระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วก็มีนางเอกสาวไปร่วมงานด้วย

ท่านนายกเดินเข้าไปทักนะบอกว่าจำได้
ก็ทักทายนางเอกสาวแล้วก็ ร่วมกิจกรรมทุกบูธ
แต่ต้องบอกอย่างนี้ทุกครั้งที่มีการไปจัดงานใช่ค่ะ